มันไม่ใช่ว่าจะมาด่าพ่อล่อแม่กันเฉย
มันชนะด้วยความเจ๋งไม่ใช่ว่ามันชนะด้วยใครด่าใคร

คำว่า real ก็คือเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
อย่าไปเสแทร่งว่าตัวเองเป็นตัวอื่น

คือกูพูดอย่างนี้มึงฟังหรือเปล่า
ก็ผมเกิดและโตที่อเมริกาครับ
ฮิปฮอปในอเมริกาในช่วงนั้นนะครับ
ก็กำลังบูมในอเมริกันนะครับ

ชอบเพลงชอบคนนู้นคนนี้
พอย้ายมาอยู่เมืองไทยตอนอายุ สิบหกอะครับ

แล้วก็ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะครับก็
เริ่มสนใจการเขียน
อยากจะลองร้องกับเขา

การเหยียดสีผิวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่

พอมันได้เห็นตรงนั้นตอนอายุ สิบสาม

แล้วกลุ่มนั้นที่เขาพูดถึงสิ่งที่ความเท่าเทียม
มันก็เป็นกระบอกเสียงของเรา
เพราะเราไม่ได้เลือกแต่เราโดนโยนเข้าไปในตรงนั้น
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่ว่าทำไมเราโตขึ้นมา
เพราะว่าในช่วงตั้งแต่เด็กแล้วมันมันโดนปลูกฝังมาอย่างนั้นครับ ก็ผม
ตอนที่อยู่เมืองไทยนี่ก็ต้องบอกเลยว่า
โตมากับคาราบาลพี่ปูพงษ์สิทธิ์เพลงเพื่อชีวิต
พอย้ายไปถึงไปตอนแรกยังไม่เจอขันใช่ไหม
ตอนไปไปแล้วแบบว่าเออเพลงแรปเพลงนู่นมันก็ดีแต่แบบมันก็ยังไม่ค่อยซึมซับพอ
ฟังมาเรื่อยๆมันก็เป็นเหมือนเพลงเพื่อชีวิตอีกแนว
ที่แบบเออมันพูดตรงไปตรงมานะ
พูดนู่นพูดนี่ได้แบบตรงไปตรงมา

พอมาเจอฉันฉันก็เป็นดีเจอยู่แล้ว
เราก็เลย มาเริ่ม มาฟัง ใช่ ลอง ฟังเพลงนั้นลองฟังเพลง นี้ความหมายของมัน
ฮอปกำลังบูมใหญ่เลยทูพักเอ่อ
ก็นั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ฟังเพลงฮิปฮอปแล้วก็เริ่มเขียน
ว่าเออเราไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นี่หว่าเราก็บ่นให้ฟังเลยเลยอะไรเงี้ยค รับ บ่นให้ฟัง
ครั้งที่สาม ครั้งที่สามของ การบูมนะครับ การบูม
ก็ดีใจแล้วก็สักที ที่มันแบบว่ามีรายการแบบ ใหญ่ๆ คอยสนับสนุนฮิปฮอปแล้วก็
ทำให้ฮิปฮอปมันกว้างขึ้น แล้วก็ให้ประชาชนไทยได้เข้าใจฮิปฮอปอย่างมากขึ้นนะครับ
คราวนี้ก็อยากให้ทุกคนหันมาสนใจฮิปฮอป

คือคนเริ่มฟังเนื้อจากที่เราทำมาสิบแปดปีเนี่ยคนเขาจะฟังเนื้อน้อย
ถ้ามันเป็นเพลงเพราะมีท่อนฮุกเพราะเขาก็จะชอบ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เพลงไหนที่มันแรปแรปแรปแรปแล้วมีความหมายเนี่ย
คนก็เริ่มเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นว่า
มันไม่ใช่ไร้สาระมันแบบว่าทุกอย่างที่เขาเขียนมา
มัน ไตร่ตรองมาก่อนเพราะมันต้องเป็นกรอนคล้องจอง
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาพูดพูดพูดพูด

ทำให้คนเข้าใจจากเนื้อเพลงครับ
ก็รู้สึกดีที่คนมาฟังเนื้อ

ทำให้ให้แรปเปอร์ทั้งหลาย

ภาษาการใช้ใช้ภาษา

ศัพท์มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะศัพท์มันจะใหญ่
สับใหญ่แล้วมันก็ทำให้สละสะสวยขึ้น
จุดเสน่ห์อันหนึ่งของของแรปไทย
แล้วก็ culture ไทยอันหนึ่งก็คือว่

คำไทยเราสวัสดีนู่นนี่นั่นเราก็พูดถึงตรงนั้น

แล้วก็มีน้องที่เขาเอาพวกอย่างตะลุง
แล้วก็เสียงแต่ละภาคมา ใช้ ไทยๆ มา

คนที่แรปเหนือเขาก็จะแรปภาษาเหนือ
คนที่แรปใต้ก็จะแรปใต้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคนก็ real ในใน ของของแต่ละคนนะ เนอะ

ความ real คือเป็นตัวของตัวเองนะ
ถ้าสมมุติเราไปเสแสร้งนั่นคือคุณไม่เรียวแล้ว
คุณไป แรปในสิ่งที่เอ้ยคุณไม่ใช่ไม่ใช่อะ ใช่
แล้วคุณก็ไปจินตนาการขึ้นมาว่าตัวเองใช่

คำว่า real ก็คือเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
อย่าไปเสแทร่งว่าตัวเองเป็นตัวอื่น
แต่พยายามทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นที่สุด
นำเสนอแล้วก็ทำดูซิว่าคนจะ relate กับเราได้หรือเปล่า
นั่นคือความเร็วในในในมุมมองของผมนะครับ
มันไม่ได้มีใครที่ document มันเป็นเรื่องเป็นราว เลย อืม
ว่าเริ่มมายังไง อะไร ยังไงว่าเริ่ม มายังไง

ไม่มีใครถ่ายรูป
คือถ้าถ้าไม่เอาของก้างคอคลับที่เขาคงเก็บภาพของเขาเอง

แล้วพอตอนนี้กระแสมันมาทุกคนก็อยากจะ
คือได้

ไม่ใช่แค่ถามไทเทไปถามเด็กๆด้วย

อย่างรุ่นพวกผมเนี่ยมันจะต้องรู้ที่มาที่ไป

แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อตั้ง

มันคือจริงมันโชว์กึ๋นนะครับ

ศิลปะใน มีคำคมมีศิลปะในการ
เขียนกรอนมันชนะด้วยความเจ๋ง
ไม่ใช่ว่ามาชนะด้วยใครด่าใครว่ามันสะใจกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนที่เป็นเป็นอยู่แล้วครับแบบ

ใช่ไหมบ่นอะไรกันเป็น yo yo what's up man?

เรา เลยจุดตรงนั้นไปแล้ว
คือก็อย่างที่บอกก็คือความหมายในเนื้อเพลง
เราเป็นคนที่มีสาระ
ทุกคนเขาจะมองว่าพูดไม่รู้เรื่อง
สาระแบบง่วงนอนเปล่าเมาเปล่า

ผมว่าอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วครับ

พยายามจะเขียนชีวิตของตัวเองออกมา

มีแนวที่พูดถึงชีวิตจริงๆ

มากกว่าอีกบางที มากไปอีกครับมันไม่

มันก็เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปกับเราตลอด

ดนตรี ก็จะหยุดหายไปจากหัวใจมัน

ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้นมัน

ศิลปะที่มันปลูกฝังเป็นแต่ละคน
คือผมว่าเพลงเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่
แบ่งพวกแบ่งพ้องแบ่งคนเหมือนกันนะ
ก็จะเลือกเดินไปทางนั้นแหละ
ถ้าเราไปคอนเสิร์ตเราคบกับเพื่อน
มันก็ต้องเป็นกลุ่ม ที่มันชอบคล้ายกัน

ถ้าจะพูดกันตรง With me, so I throw her in the seat and let her rock to the rhythm of this gangster.